ครับเรื่องนี้แม่รันทศจริงฮะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
จังหวัดสมุทรปราการไปรับแล้วนะครับ
เด็กหญิงน้อยสองคนสิบเอ็ดขวบคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็เก้าขวบคนหนึ่ง

นอนเฝ้าศพแม่ที่ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่มารับศพแม่ไปแล้ว
น้องทั้งสองคนบอกว่าคิดถึงแม่จังเลย

แล้วจากนี้เนี่ยใครจะดูแลหนูทั้งสองคน
คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์นี้แหละฮะ
เหตุเกิดที่ห้องเช่าในซอยไพโอเนียสองตะบนบางฉลงนะครับ
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็มีการตรวจพบนะครับว่าน้องทั้งสองคนก็ติดโควิด สิบเก้า ด้วยเหมือนกัน
เมื่อเช้านี้เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ
มารับตัวน้องทั้งสองคนไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลบางพลีแล้วนะครับ
แล้วก็จะดูแลเด็กนะฮะจนการรักษาเสร็จสิ้น
ยืนยันว่าจะไม่ทอดทิ้งเด็กหญิงทั้งสองคนโดยเด็ดขาด
น้องทั้งสองคนเปิดใจแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกว่า
ยอมรับว่ายังทำใจไม่ได้ไม่มีใครทำใจได้หรอกลูกนะ
ยังคิดถึงแม่ที่ผ่านมาไม่เคยห่างแม่เลย
ตั้งแต่จำความได้แม่เลี้ยงดูหนูคอยสอนหนูทุกอย่าง
เมื่อถามว่าจากนี้หนูจะทำชีวิตยังไงล่ะลูก
น้องบอกว่ายังไม่รู้ชะตากรรมฮะ
แต่ถ้าผู้ใหญ่ให้ไปอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นบ้านพักเด็ก
หรือถ้ามีผู้ใหญ่ให้ไปอยู่ด้วยก็จะไป
เพราะว่าไม่มีญาติพี่น้องเหลือกันเพียงสองคน
พี่น้องสิบเอ็ดกับเก้าขวบคุณผู้ชมนะครับ
ตัวน้องเองกับน้องก็อยากเรียนหนังสือให้สูงที่สุด
เท่าที่จะเรียนได้
เราสอบถามไปยังคุณชนสวัสดิ์อัศวะเหมครับ
ท่านประธานหอการค้าสมุทรปราการแล้วก็คุณนันทิดานะฮะ
ก็แจ้งความประสงค์บอกว่าเดี๋ยวจะรับน้องไปอุปการะดูแลหนึ่งคน
ส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็บอกว่าจะรับน้องอีกคนไปอุปการะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาน้องทั้งสองคนครับ